เอาล่ะคุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องราวของสัตว์น่ารัก
แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามันน่ารักขนาดไหนหรือมันมีความพิเศษอย่างไร
ไปดูก่อนว่าอยู่ที่จังหวัดไหน ปักหมุดกันเลยนะครับที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ไป เลยค่ะ ดี ค่ะ
นี่ที่นี่เลยครับไปอีสานกันก็บอกว่าที่ขอนแก่นที่นี่นะครับ
มีแพะอยู่ตัวหนึ่ง จับแพ้หรือเปล่า?
ไม่เกี่ยวกับการจับแพ้แต่เป็นแพ้ที่แข็งขันเรียกได้ว่าไปขอฝึกทหารเป็นทหารใหม่
โอ้ไปดูกันหน่อยว่าลักษณะท่าทางมันเป็นยังไงครับ
นี่แต่งตัวไปหาน้องสาววันนี้พี่จะไปล่าไก่ล่าไก่ จะไป

อาจจะเก่าไป เดี๋ยวนั้นมันเกี่ยวกับทหารไงเหรอ?
เกี่ยวกับทอทหารเพราะว่าเจ้าแพ้ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันอยู่คู่ค่ายทหารแห่งนี้มาอย่างยาวนาน
แล้วมันมักจะออกมาวิ่งพร้อมกับพลทหารหน้าใหม่นี่แหละ
นี่แหละครับเจ้าแพ้สีขาวตัวนี้เพศผู้นะครับอายุห้าปี
เขาบอกว่าอยู่เคียงข้างพันโทอเนกพรมธาผู้บังคับกองพันทหารม้าที่หก
ค่ายศรีพัชรินที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ฝรั่งฝรั่ง ใช่สตีฟ สตีฟ
ส่วนน้องทหารใหม่เนี่ยนะครับก็จะขนานนามมาหลายรุ่นเลยหลายผลัดแล้วด้วยว่าเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้ามาโนธ

มีชื่ออังกฤษชื่อไทย

เนื่องจากกองพันธุ์นะครับได้เลี้ยงเอาไว้กับม้าที่ประจำการในหน่วย
ซึ่งเจ้าสตีฟหรือว่าเจ้ามาโนดคงจะคุ้นชินกับเสียงเรียกชื่อและเสียงนกหวีดตั้งแต่เริ่มซื้อมาตอนเด็กๆเลี้ยงเอาไว้แถวนั้น
ดังนั้นเมื่อทหารเวรเป่านกหวีดฟีดเจ้ามาโนธก็จะมายืนรวมด้วย
และในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยทหารวิ่งออกกำลังกายรอบค่ายเจ้าสตีฟหรือว่าเจ้ามาโนดนะครับ โอ้โหก็จะออกวิ่งไปพร้อมๆกับเราบรรดารั้วของชาติแบบนี้โอ้ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นออกกำลังกายไปจนถึงตอนจบยืนเคารพทงชาติเลยทีเดียว
แม่เป็นแพะที่แข็งขันจริงๆ อืม เป็นไง ค่ะ เออ

ทางมันน่ารักนะแล้วมันวิ่งไม่มีเหนื่อยเลยนะ
ก็ฝึกมาทุกวันวิ่งทุกวันขนาดนี้ไม่เหนื่อยแล้วคุณ
คุณลองไปวิ่งแข่งกับแพ้เจ้าสตีฟดูสิคุณยังเหนื่อยก่อนเลย
ไม่ทันจะถึงสิบเมตรก็เรียบร้อยแล้ว